ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
วันนี้ผู้บัญชาการทหารบกค่ะลงพื้นที่ไป
แล้วก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับหลังจากนี้จะต้องปรับแผน
การดูแลความปลอดภัยทั้งกับพระสงฆ์และประชาชนด้วยค่ะ
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
เดินทางมาที่วัดรัตนานุภาพหรือว่าวัดโคโกนะคะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส
เพื่อเคารพศพพระครูประโชธรัตนานุรักษ์
เจ้าคณะอำเภอสุงัยปาดีและพระสมุอัธพร
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ
หลังจากเกิดเหตุการณ์คนร้ายบุกยิงมรณภาพ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีการมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับญาติของพระทั้งสองรูป
ก่อนจะเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกับชาวบ้าน
พร้อมมีการพบปะพูดคุยกับประธานชมรมอีหมามในอำเภอสุไหงปาดี
และคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนราธิวาสด้วยค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวกับประชาชนที่ได้พบปะพูดคุยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของตัวบุคคล
ที่พยายามนำศาสนามาทำให้เกิดความแตกแยกในชุมชน
ซึ่งทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานทราบกันดี
ฉะนั้นจึงไม่ต้องการให้ตกหลุมพรางของคนร้าย

พบเห็นทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมเดินทางมาร่วมงาน

ตนรู้สึกดีใจถึงความรักใคร่และความสามัคคี
และขอเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ

ขอแสดงความเสียใจและแสดงความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน
ซึ่งคนร้ายก็ยังคงที่จะพยายามก่อเหตุร้ายขึ้นในพื้นที่อีก
เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจชาวไทยพุทธ
และเหตุที่เกิดขึ้นเราอย่าไปแก้ที่ปลายเหตุ
แต่ต้องมีการปรับแผนบูรณาการทั้งระบบค่ะ

บค่ะ ครับได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองก็ฝากความห่วงใยนะฮะแล้วก็เราจะมีการปรับแผนนะครับเนื่องจากเดิมเนี่ย แผนเดิมในการ ต้องมีการบูรณาการกันใหม่นะครับแล้วก็จะลงมาดูเรื่องนี้อย่างจริงจังเข้มงวดจะต้องมีการปรับแน่นอนนะครับมีการปรับแผน
จากนั้นพบทบเดินทางไปที่ค่ายจุลาพร
เพื่อร่วมประชุมหรือแผนปฏิบัติงานดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
เช่นการเปิดรับสมัครทหารที่สมัครใจบวช
เพื่อมาจำวัดต่างในพื้นที่ชายแดนภาค
เป็นการสร้างความอบอุ่นใจและมั่นใจให้กับประชาชนและพระสงฆ์ที่ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ค่ะ
ด้านพันเอกปราโมทพรมอินโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ก็บอกว่าคดีนี้ทุกฝ่ายกำลังใช้ความพยายามกันอย่างเต็มที่
โดยพลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่ตอนนี้ท่านได้สั่งการเน้นย้ำให้ส่วนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานวิเคราะห์ด้านการข่าวในช่วงที่ผ่านมา
ส่วนกลุ่มคนร้ายทราบแล้วนะคะว่าเป็นกลุ่มไหนที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่
รอเวลาพิสูจน์หลักฐานเพื่อให้ชัดเจนก่อนก่อนที่จะมีการออกหมายจับต่อไป
ส่วนพฤติกรรมของกลุ่มคนร้ายนะคะหลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปซ่อนตัวตามแนวตะเข็บชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน
ทำให้การติดตามจับกลุ่มตัวนั้นค่อนข้างยากลำบาก แล้วก็คนร้ายยังลักลอบนำวัตถุระเบิดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาก่อเหตุ
ซึ่งทางรัฐบาลตอนนี้ได้มีการประสานขอความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ